สนั่นกลางแยก รถเทรลเลอร์ด้วยนะรถใหญ่ด้วยแล้วชนแล้วปุ๊บเนี่ยครับ
ไปเลยอะไม่ช่วยเหลือเลยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะที่บันทึกภาพเหตุการณ์
คุณผู้ชมดูคันขวากระบะคันนี้สีขาวที่แซงขึ้นมาเนี่ยจับตาดูให้ดีนะ
อันนี้อยู่ที่เขตแหลมชะบังที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
พอคันขาวเขาแซงขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นถึงโอ้โห

สี่แยกนี้มันไม่มีไฟเขียวไฟแดงเนอะ

แล้วดูสิเทรลเลอร์มาทางฝั่งขวา

รถใหญ่ไปพุ่งชนคันสีขาว
หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
กระบะเนี่ยกระเด็นไปบนฟุตปาดนะคะ
คนขับกระบะนี่เจ็บสาหัสเลย
ส่วนรถเนี่ยพังเสียหายซึ่ง
คนที่ขับรถเทรลเลอร์เนี่ยจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
เพราะว่ามันชนสนั่นขนาดนี้แต่ขับหนีไปเลยค่ะ

คนเขาโพสต์กันในโลกโซเชียล

คือเพื่อนของคนขับรถกระบะผู้บาดเจ็บ

กระบะขาวแซง ใช่ทีนี้เพื่อนก็มาแซงขึ้นข้างหน้า มาอยู่เนอะ
เขาก็เขียนข้อความว่าเพื่อนของเขาเนี่ย
ขับรถกระบะผ่านมาทางหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีแหลมชะบัง
พอถึงทางแยกตรงนี้มีรถเทรลเลอร์

ทำให้เพื่อนของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
อาการตอนนี้ปากฉีกไหล่หลุด

จนถึงตอนนี้คนขับคู่กรณียังไม่ออกมาแสดงตัวรับผิดชอบ
แล้วเมื่อกี้เห็นซากของรถกระบะไหมคือพังยับเลยค่ะ
คนแสดงความคิดเห็นเยอะถามเหมือนอย่างคุณทัศนัยแหละ
พอแวบแรกนะชนตึ้งเข้าไปดูก่อนเลยว่า
ใครมาถูกใครมาผิดมันมีไฟแดงไฟเขียวหรือเปล่า
เพราะต่างฝ่ายต่างตรงไปในทางของตนเอง

ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็เห็นนะคะ
ว่ามันไม่มีไฟสัญญาณจราจร

ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุ

ให้เร่งติดตามหาหน่อยเถอะ

แล้วก็หลังจากที่โทรศัพท์ไป
สอบถามความคืบหน้า
ว่าคนขับรถเทรลเลอร์คือใครเนี่ย
เสียงคำตอบเนี่ยจากทางด้านร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ย

แล้วก็ตอบกับญาติบอกว่า

เจ้าของรถจะพาคนขับมาคุยเอง

แต่ตอนนี้เขาเจ็บอยู่ไงคุณต้องรับผิดชอบไง
เออแล้วคือแบบเป็นเสียงกลั้วหัวเราะอะค่ะ

ทำไมร้อยเวรให้คำตอบแบบนี้ทำไมพูดแบบนี้
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบว่าเจ้าของรถเทรลเลอร์คันนี้เนี่ย
เขาบอกนะว่าเป็นคนมีสีในพื้นที่ด้วย

กับคนขับรถเนี่ยคนที่ก่อเหตุต้องแยกกัน
ใช่แต่คือยังไงถ้าเกิดจะต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายนะ รถแล้วก็คนขับรถเทรลเลอร์ด้วย ทีนี้คนโพสต์ค่ะเขาก็เลยบอกว่าโซเชียลเชื่อแหละว่าโซเชียลจะช่วยได้ช่วยหน่อยตามหาหน่อยรถเทรลเลอร์ เออคันนี้แจ้งเบาะแสไปหน่อยแจ้งไปได้ ทั้งเจ้าของ ใช่ครับ นี่นี่นี่ทะเบียนทะเบียน
หรือจะแจ้งมายังเพจของไทยรัฐแจ้งข่าวคลิปก็ได้เหมือนกัน
พิมพ์ไปเลยไทยรัฐแจ้งข่าวแล้วก็ขีดคลิป เดี๋ยวจะมีอยู่ตอนนี้คนสมัครอยู่
เหมือนรถคันที่มีกล้องเขาพยายามจะขับตามไป
เพื่อให้กล้องเนี่ยเห็นทะเบียนแล้วก็พยายามถอยมามาดูคันที่ประสบเหตุนะฮะ